คุณผู้ชมคะจากเรื่องของน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ย
มาดูสัตว์ที่มากับน้ำท่วมนั่นก็คือกิ้งกือนั่นเองนะคะ

สำหรับใครที่มีลูกเล็กรวมถึงจะต้องระมัดระวังภัยจากกิ้งกือ
เพราะว่าคุณแม่เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ

โดนน้ำพิษหรือว่าโดนน้ำลายกิ้งกือเข้าตา
แล้วตอนนี้เนี่ยเกือบที่จะตาบอดแต่หมอบอกว่าโชคดีนะคะ
ที่พิษนั้นไม่โดนตาดำค่ะ
ข่าวนี้เราก็เลยอยากเตือนภัยคุณผู้ชม
รวมถึงให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคะ

นางสาวอัญชนากายเพชรอายุ ยี่สิบสาม ปี
ชาวตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองที่จังหวัดพังงา

ใช่ตาด้านขวาบวมนะคะ

คือบอกว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
คุณอัญชนารวมถึงน้องมาตินลูกชาย

คุณแม่ลุกขึ้นมาเพื่อให้ลูกน้อยได้กินนม

น้องมาตินก็ร้องขึ้นมาอย่างเจ็บปวดเลย

ปรากฏว่าลูกชายลืมตาไม่ขึ้น
แล้วก็เห็นเป็นหยดน้ำสีเหลืองในริมขอบตาก็เลยรีบเช็ดออก

หมอนดูปรากฏว่ามีกิ้งกือสีดำตัวใหญ่ขดอยู่
แล้วก็จากนั้นก็เลยรีบพาน้องมาตินไปโรงพยาบาลท้ายเหมืองชัยพัฒน์
หมอบอกนะคะหมอก็ได้หยอดยาให้

แต่ทีนี้ด้วยความที่แม่เป็นห่วงลูกไงคุณ
ตอนเช้าก็เลยรีบพาไปพบจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลพังงา

ที่น้ำพิษเข้าไปไม่โดนตาดำ
เพราะถ้าเกิดโดนตาดำเห็นสภาพน้องมาตินเห็นไหมคะ

เพราะว่ากิ้งกือทุกชนิดมีน้ำพิษเอาไว้ป้องกันตัว
แล้วก็น้ำพิษนั้นจะมีฤทธิ์เป็นกรด
ส่วนจะมีพิษมากพิษน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ
ว่าตอนที่ลูกน้อยหลับอาจจะกลิ้งตัวไปทับกิ้งกือ
นอกจากมันจะมีการป้องกันตัวเองโดยการขดตัวแบบนี้ มันก็จะ
ปล่อยน้ำพิษออกมาด้วยนะคะ อ่า ลูกลืมตาไม่ขึ้น แล้วหนูก็รีบพาไปโรงพยาบาล เพราะว่าไม่รู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกหาไม่เจอแล้วถึงก็ไปลองไปหาดูอีกทีมันอยู่ใต้หมอนก็เปิดมาเป็นตัวกิ้งกือ เป็นตัวดำๆใหญ่ ๆ ไม่ใช่ตัวสีแดงๆนะคะ เจอไม่ค่อยบ่อยค่ะ ปกติจะเจอแค่ตัวสีแดงเล็ก ๆ หมอตาที่ตัวจังหวัดอะค่ะ เขาบอกว่ากิ้ง
มันมีพิษ แต่ว่ามันพิษเยอะพิษน้อย มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของมันนะ
นางสาวอัญชนาก็บอกด้วยนะคะบอกว่ารู้สึกสงสารลูกเหลือเกินค่ะ
ที่ตาข้างขวาเกิดอาการอักเสบ
น้องเนี่ยนะลืมตาไม่ได้เกือบสัปดาห์แน่
จากนั้นนะคะที่ริมขอบตาก็กลายเป็นรอยไหม้ค่ะ
แต่ว่าอาการก็ค่อยทุเลาลงเรื่อย
ล่าสุดนะคะรอยแผลที่ตาข้างขวาตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ก็เลยอยากเตือนให้ทุกคนระมัดระวังภัยจากกิ้งกือ
โดยเฉพาะบนที่นอนค่ะก่อนนอนทุกครั้ง
ควรตรวจสอบดูให้ดีว่ามีสัตว์มีพิษอยู่หรือไม่
ถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาดบ้านสะอาดแล้วก็ตามนะคะ
อย่างที่บอกว่าบางทีเขาหนีฝนมาแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วก็ดูน้องมาตินสิหน้าตาน่ารักเลยต้องมาเจ็บปวดนะคะ

ระหว่างกลางคืนตื่นมาดูอีกสักรอบหนึ่งดีไหม